ค่ำคืนนี้เรายังคงเกาะติดเรื่องราวของความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะเดือนนี้เองเป็นห่วงระยะเวลาที่อยู่ในช่วงรอยต่อ

จากพายุหมุนฤดูร้อนที่เข้าสร้างความเสียหายในหลายพื้นที่แล้ว
หนึ่งเรื่องที่เราจะมาจับตากันในค่ำคืนนี้ก็คือเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเราย้อนกลับไปดูสถิติการเกิดพายุหมุนเขตร้อนที่เข้าพัดถล่มในเมืองของเรา
รอบ หกสิบห้า ปีที่ผ่านมาพบว่าในเดือนนี้เองเดือนพฤษภาคมครับ
มีโอกาสการก่อตัวของพายุแล้วก็เข้าพัดถล่มในเมืองไทยของเราทั้งหมดเจ็ดลูกด้วยกัน
โดยถ้าหากเราพิจารณาลักษณะการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนที่มีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม
นะครับก็จะพบว่าพายุส่วนใหญ่นั้นจะเน้นเกิดในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันก็คือในบริเวณอ่าวเบงกอลนะครับโดยจะเกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวแล้วก็จะมีการพัฒนาความรุนแรงอย่างต่อเนื่องพายุที่เกิดขึ้นณจุดจุดนี้เราจะเรียกว่าพายุไซโคลนนะครับมีการเคลื่อนที่ไปในทิศตะวันออกเข้าสู่บริเวณฝั่ง
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาในเดือนนี้

แล้วก็มีอิทธิพลในหลายจุดหลายพื้นที่ละทีเดียว
การท่องเที่ยวเดินทางในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
พื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่เสี่ยงและต้องเฝ้าระวัง

มีทั้งภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ภาคเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านเพชรบูรณ์
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดละทีเดียวนะครับ
ต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเลยชัยภูมิ
น้องบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานีสกลนครนะครับ

นี่คือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
มีทั้งลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแน่นอนครับ
สามารถที่จะสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างต่างที่ไม่แข็งแรงได้
ดังนั้นในระยะนี้เองใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็หมั่นติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ